มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แม่ก็บอกใกล้ถึงแล้วลูก

ไม่แม่ก็ไม่ได้หันดูแม่ขับรถแล้วมันมืดไง

แม่เบรก เหยียบเบรก ไม่ถอนคัน เร่งนะคะ ใช่สองคน เฮ้ย อ๋อ ขับกันไปสองแม่ลูก

ไม่ไม่ได้ถอนคันเร่งเลยคือหักรถปุ๊บ กอดน้องไว้เลย แม่แม่แม่เห็นมือน้องอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงตะโกนคือเสียง

ตะโกนแบบอ้าอย่างนี้เลยค่ะแบบ

โดนโดนทรมานอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าสิ่งที่ที่เหนือกว่านั้นคือ
กเราอะ วิ่งลงจากรถแล้วเราจะตามลูกไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะคือต้องกอดไว้อย่างเดียว เป็นอะไร

นี้คือเป็นปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุม มา ค่ะ ค่ะ แล้ว กอด กอดไว้ น้องก็ เดี๋ยวค่อย ว่าตรงนี้เอาตรง นี้ก่อนเอาเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน พอ กรี๊ดปุ๊บกอดคอ กอดไว้รวบไว้เลยยังไง
ยังกรี๊ดอยู่ค่ะ ยังกรี๊ดแล้วก็ยังดิ้น กรีดอีก

ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะเหมือนคนนอนหลับ
เหมือนที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แล้วก็วูบหายไปเลย

ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก

สักพักนึงน้องสลบไปเลยค่ะ
พอน้องสลบปุ๊บแม่ก็กอดน้อง
แต่มือควานหาโทรศัพท์ได้เครื่องนี้มา

ก็คือไม่มีเบอร์ใครเลย
แม่ก็เข้าไปในเฟสมือกอดน้องแล้วก็

สั่นทั้งร้องไห้กดเข้าไป
โทรหาพระอาจารย์องค์ที่ให้

เราก็เลยโทรหาพระอาจารย์วัดแรกที่ไป

ก็เลยทั้งพูดทั้งร้องไห้บอกน้องเป็นอย่าง
อย่างนี้กำลังคุยคุยอยู่แม่ก็ร้องไห้เนอะน้อง
ตื่นขึ้นมา น้องก็เลยเห็นแม่ร้องไห้แม่ แม่เป็นไรอะไร

แม่ร้องให้ทำไมมืออย่างเงี้ย

คือในความตกใจคือลูกกูอะ
มึงจะเป็นใครใครจะอยู่ในร่างลูกกูก็ช่าง

ก็แม่ไงอย่างเงี้ยค่ะ ปากบิดปาก เบี้ยวคือ คือในตอนที่เขาแบบดิ้นแล้วเขา ร้อง กรีดร้องอะไรเงี้ย คือมัน คือหมายความว่าเบี้ยวหมดเลย ตา เตอเหลือกหมดเออ เออเออเออ
ยังไม่กลับมาสู่สภาพเดิมเขายัง ควบคุมตัวเองไม่ได้ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นเห็นสภาพตัวเองไหม
รู้สภาพตัวเอง รู้รู้ว่าแม่ร้องไห้แล้วก็รู้ว่าตัวเองถามแม่แต่
แต่ไม่รู้ว่าปากเบี้ยวหรือมือหงิกไม่รู้

ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรก็แค่หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ตอนตอนตื่นขึ้นมาตอนที่ถามแม่อะ
รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
แล้วก็เห็นแม่ร้องไห้ตัวเองก็เริ่มเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว

แล้วแม่เป็นอะไรเขาถามแม่เป็นอะไร

ใช่แม่ก็เลยบอกหนูไม่ต้องถามแม่ลูก

ก็พากลับบ้านพอพอถึงบ้านก็กว่าจะถึงบ้านอะ
ก็คือแม่ขนลุกตลอดทางสามสิบกว่ากิโลอะ

ถึงบ้านปุ๊บก็แฟนที่ที่น้องเรียกคุณลุงอะ
ก็มาเอาลงรถมาอุ้มลงรถ

นั้นคือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลย

เดินไม่ได้ ต้องอุ้มลงรถ
พออุ้มลงก็คือบอกโทรบอกแฟนแล้วว่าลูกโดนของ
พอถึงบ้านก็ น้องก็นอนรอ
แล้วน้องก็จะถามว่าพระอาจารย์มายังแม่

แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไรค่ะแต่แต่มันมีความรู้สึกว่าเรากลัวกลัวมาก
แล้วก็ต้องมีคนจับมืออยู่ตลอดเวลาคือต้องต้องทำให้รู้สึก

แล้วอาการที่เหมือนปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังมีอยู่ไหม

คุณลุงเอาพระ เอาเอาพระพระของของแฟนมา คล้องให้เลย

พอพระอาจารย์ถึงพระอาจารย์ก็ท่านไปซื้อมะพร้าวลูกนึง
ท่านบอกเหลือลูกสุดท้าย อันนี้คือพระอาจารย์
มาแล้ว พระอาจารย์มาพร้อมมะพร้าว มาแล้ว ท่านก็มาท่องคาถาใส่น้ำมะพร้าวเฉาะมะพร้าวแล้วก็ท่องคาถาใส่มะพร้าวแล้วก็เทมะพร้าวใส่ใส่ขันน้ำ แล้วก็ให้น้องกิน

ไม่ค่ะสักพักนึงประมาณสิบนาทีได้มั้งเนอะหนูเนอะ
นาที รู้สึกจะอ้

ก็เลยหาถังเอาแม่เอาถังน้ำแข็งมา
แล้วก็เอาถุงใส่มาให้มาให้
กอดลูกคือกอดอยู่ตลอดเวลาคือกอด
แล้วก็ เอาเอานี่จะอ้วกก็อ้วกเลยคือ
ให้อ้วกอยู่กับแม่เนี่ยคืออ้วก

ตอนตอนแรกมันจะเป็นน้ำออกมาก่อน
พอสักพักนึงมันจะไอประมาณสองแค่
กออกมาเป็นเป็นเลือดข้นเลยนะคะไม่ไม่ใช่เลือดแบบ
ไม่ใช่เลือดแบบออกมากับอ้วกเป็นน้ำสีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่คือมันเป็นเลือดข้นเป็นเลือดจริงอะ
แล้วหนู แล้วอ้วกออกทีไรก็เป็นเลือดเป็นเลือด เยอะไหม
รอบแรกอะเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะ
แล้วก็ แล้วก็พอเลือดออกมาหมดปุ๊บก็หยุดไป

จากช่วงพระอาจารย์มาจากสี่ทุ่มช่วงที่ที่ที่อ้วกเป็นเลือดอะ

พระอาจารย์บอกว่าต้องอ้วกออกแบบพุ่งจวดเลยอะ
ถึงของถึงจะออกหมดพระอาจารย์บอกอย่างนี้

เราก็รอค่ะรอน้องก็ยังไม่อ้วก
พอพระอาจารย์กลับได้สักพัก สงสัยยังไม่ถึงวัดนะคะ

พุ่งแบบปู๊ดออกมาเป็นเลือดไหม

ไม่เป็นเลือดแต่จะมีเป็นก้อนขาวแล้วก็เป็นมันมัน
แล้วก็มีเป็นแบบใยเหมือนเหมือนสาหร่ายเป็นสีดำ
เฮ้ย เหมือน เส้นผมอะเหรอ เป็นเส้นสี ดำ

น้องอ้วกออกก็เลยโทรบอกพระอาจารย์ว่า

พระอาจารย์บอกว่าให้แม่หาไม้มาเขียดู
ว่ามันมีเส้นผมไหมแล้วก็มีตะปูไหม

แม่ก็เลยหาไม้มาเคลียร์ดู

ไม่มีแต่มันมีมันมีเป็นก้อนขาวนะพระอาจารย์
แล้วก็เป็นมันแล้วก็มีเส้นใยเหมือนสาหร่าย

พระอาจารย์บอกโหแม่เขาเล่นถึงขนาด

เล่นของผีตายโหงเลยนะ

คุณสัยของผีตายโหงเลย

แล้วยังไงแม่หลังจากนั้นพอออกมา

ยังไม่หมดออกแบบเราก็คิดว่ามันหมดแล้วนะ

รอบสองพุ่งไหม แรงกว่าเดิมหรือหรือเท่าเดิม พุ่งปรูดอีก

พุ่งปาดเลยเป็นยังไงมีอะไรบ้าง

ทั้งที่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลากันตั้งแต่เย็นนะ
ที่สองแล้วนะ เราก็คิดว่ามันหมดแล้วเราก็เออสงสัยหมดแล้ว

ใช่เยอะมากค่ะเยอะมาก

หมายถึงหนูเมื่อกี้พี่ลองนั่งดมดูอะไรอย่างนี้

พอครั้งที่สามอ้วกมาหยุดไหม

ลูกนิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยป่ะเรา
เป็นคนละคนจากที่ตอนนั้นที่เหวี่ยงเราตลอดน่ะ

หน้างอจะหน้างอจะตาดุใส่อย่างนี้ค่ะ

หนูมีฝันแปลกหรืออะไรแปลก
ที่แบบนอกจากมีคนเอาเข็มมาจิ้มหน้า
หรือรู้สึกว่ามีคนตามหนูอะไรอย่างนี้ไหม

มันจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลามากกว่า
นอนแค่ไหนก็ไม่พอมีแต่จะนอน

บอกแป้งมาว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริง

แล้วตอนกลางคืนหนูนอนหลับไหม

ช่วงช่วงนั้นเป็นคนที่นอนนอนไม่ค่อยหลับเลยหลัง

ขนาดแม่ไปอาบน้ำแม่ต้องให้ให้แฟนอะ
พี่มามาเฝ้ามาอยู่กับลูกหน่อย

แล้วเขาอาบน้ำเราก็ต้องพาเขาอาบน้ำ

คือเขาร้องตะโกนร้องอะค่ะ

คือเหมือนเหมือนกับอ้าปากแบบกว้างมาก

แสดงว่าปกติหนูใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ

พรุ่งนี้เออเมื่อวานนี้ทำอะไร

หรือ ว่าที่ ที่ผ่าน มาเราไปทำอะไรไปวัดมายังจำ ไม่ได้เลย

เหมือนกับสมองหนูรีสตาร์ทใหม่หมดเลย

เหมือนบางทีว่าเป็นประสาทไปแล้วหรือเปล่าวะ

คือหนูยังไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะต้องมาเป็นแบบนี้

หนูเปิดเพลงแค่ประมาณสองสามรอบ

คือต้องต้องมีงานมีธุระที่กรุงเทพ

แม่หนูร้อนไปทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือว่าเกิดจากเกิดจากที่น้องโดนของ
แล้วก็สงสัยมันออกยังไม่หมด

น้องก็เลยก็เลยทำให้น้องออกร้อนตัว อย่างเงี้ย

พระอาจารย์ที่ มาแก้มาเอาของออกให้

คือโทรหา ทำไมแม่โทรเยอะเลย ทุกพระทุกรูป โทรหาองค์

รับอะค่ะ พระที่ไหนจะไปรับล่ะแม่ ตีสามโทรกลับมานะ ค่ะ

แม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปเอาน้ำมนต์

เดี๋ยวอัตมารดน้ำมนต์ให้น้อง
แล้วก็ผูกขวัญก็อะไรให้น้อง
ก็ ตื่นเช้ามาก็เลยไปกัน
ที่ร้อนนู่นนี่นั่นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ช่วงตีเอ่ย

พระอาจารย์ที่ มาแก้ของให้มาเอาเอามะพร้าวมาให้กิน
เมื่อคืนนี้พระอาจารย์องค์ที่อยู่วัดองค์อ้วน

ท่านฝันเห็นพญานาคอะเกี้ยวรัดตัวน้องไว้ อุ้ย

มาป้องกันคือของมันจะกลับเข้าตัวน้องอีก

คือน้องร้อนทั้งตัวน้องนอนไม่ได้ทั้งคืนเลย

เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากแบบไปปักปำใคร
ใช่แต่เหมือนกับเราอยู่ที่สว่างนะคะ

แล้วใครจะทำอะไรเราก็ไม่รู้
เห็นบอกว่าขวัญของน้องออกใช่ไหม
คือขวัญเสียขวัญออกถูกไหมฮะ
ขวัญออกช่วงที่น้องสลบคือ
พระอาจารย์บอกว่ามันก็จะมีสิ่งที่แบบว่า

เข้ามา มาแทรกน้องได้ง่าย ช่วงที่จิตอ่อนใช่ไหมช่วงที่จิตอ่อน เขาเรียกว่าจิต
พระอาจารย์ก็ผูกขวัญเรียกขวัญให้อะไรให้
แต่หลังจากนั้นก็ยังยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ก็

ที่ทางน้องได้กินเข้าไปเนี่ยนะฮะ
จากพระองค์หนึ่งนะฮะที่อยู่ในวัดนะครับ
แต่จริงแล้วคนที่สร้างขึ้นมา อยู่ในป่า เขาก็เลยกลับไปเพื่อไปหาพระที่ค่ะ ใช่ ใช่
เป็นต้นตำรับนี่แหละ ที่สร้างอันนี้แล้วก็มอบให้พระองค์นี้พระองค์นี้ถึงได้มามอบให้น้องเนี่ยแหละ เขาอยากเจอต้นตำรับเขาบุกเข้าไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในป่า ไหม เออ มาจากไหนมาได้ยังไง เพราะว่า อยากรู้ว่าคือ ที่น้องลืมแล้วก็น้องมีอาการแบบกรีดร้องแล้วก็อย่างเงี้ย
คือเป็นเพราะว่านหรือว่าเป็นเพราะโดนของจริง

เป็นเพราะเอฟเฟคจากการไปกินน้ำมันทั้งขวด แม่สงสัย

ท่านก็บอกว่าให้นอนวัดดูอาการพรุ่งนี้เช้า
ท่านก็ ทำอะไรให้หนูแบบแทงออกให้ แทง
เหมือนสากน้ำมันนะคะเอาน้ำมันใส่หัวเทใส่หัวก่อน

แล้วท่านก็บอกว่าของออกหมดแล้ว
แต่แต่ที่มีอยู่ตอนนี้คือ
มีอะไรมาแทรกเข้าไปในตัวในตอนที่ขวัญออก

ใช่ค่ะแล้วแล้วคือร่างหนูอะคือผ่านได้หมดเลยอะ
คือไม่ใช่ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวที่อยู่ในร่าง
มีทั้งแบบมีทั้งแบบเป็นเป็นผีฟ้า

แล้วก็มีทั้งเป็นเป็นกุมารน้อย
เป็นตุ๊กตาลูกเทพที่หนูที่หนูเลี้ยงอยู่

เขาจะเข้ามาแบบว่าผ่านได้หมดเลย
แทรกเวลาแบบบางทีเราก็จะบุคลิกแบบเป็นเด็กไปเลยอย่างนี้

ได้ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ

หนูกำลังจะบอกว่าช่วงที่จิตอ่อนเนี่ยอุ่นใจกับทิพย์ก็จะมาผ่านร่าง

คือพญานาคตอนแรกพระอาจารย์ยังดูไม่ออก
นั่งพอทำพิธีอะไรเสร็จทุกอย่าง
แล้วท่านก็มานั่งดูท่านบอกท่านท่านก็ต้องอุดแม่ด้วย
เพราะว่าแม่เหมือนกับมีเป็นเชื้อผีฟ้าของของยาย

คือเขาอยู่แล้วเขาได้รับกุศลด้วยเขาก็เลยมาอยู่
แล้วมันก็มีทั้งผลผลดีผลร้าย

แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มร้อย ยังไม่ร้อย

ก็ แบบ คือไม่ไม่มันไม่ได้เครียดแต่ว่ามันแบบเครียดใช่ไหม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนใหม่แม่ไม่อยากพูดกับใครเลย

วันนี้ขอบคุณคุณแม่หน่อยเอาน้ำมันคืนไปแล้วนะแม่

เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้มูขั้นเทพเนี่ยมาเจอกับลูกสาวแม่หน่อย

นะฮะเดี๋ยวแม่นั่งอยู่กับน้องอุ่นใจเนาะ

คุณแม่มากมากครับ แม่ครับ นี่ดวงหนูเนี่ยตนุเป็นมรณะเกือบเป็นเกือบตายตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว จริงค่ะรถชน ไปเกิดอุบัติเหตุมา ว้าย เรื่องความ
เป็นเรื่อง ที่สุดเป็นหลายอย่างนะเช่นดวงคนนั้นไม่ถึงไอ้หนูนี่ก็จะเป็นดวงกินสามีคือ